อีกหนึ่งเรื่องอยากจะมาเตือนกันค่ะสำหรับรถที่ติดแก๊ส
คือต้องระมัดระวังอยู่เสมอแหละว่ามันเป็นวัตถุไวไฟที่มันอยู่ติดกับเครื่องยนต์
ติดกับรถยนต์ของเราตลอดเวลานะคะชนบุรีค่ะช่างซ่อมติดตั้งถังแก๊สรถยนต์
ตรวจเช็คถังที่ลูกค้าเขาเอามาซ่อม ครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันระเบิดขึ้นมาค่ะ ระเบิดตู้มไฟอะลุกท่วมเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสกันไปถึงสี่รายด้วยกันตำรวจสภเมืองชนบุรีก็รีบเข้าตรวจสอบเหตุการณ์นี้ที่ร้านอู่หนุ่มเซอร์วิส
อยู่ริมถนนสุขุมวิทที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ร้านนี้เขาเปิดเป็นร้านซ่อมแล้วก็รับติดตั้งถังแก๊สติดรถยนต์
ไปถึงเนี่ยก็มีผู้บาดเจ็บอยู่ด้วยกันสี่รายนะคะมีนายเกษมสรรศรีใสซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
นางลักษณะศรีใสภรรยาเจ้าของร้าน นายสยามโพสีลูกเขย แล้วก็นายเวทคนนี้เป็นช่างค่ะ
ทุกคนเนี่ยถูกไฟลวกตามใบหน้าและร่างกายกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันตรายมากนะคะ กู้ภัยก็รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรี
ในร้านเนี่ยมีถังแก๊สรถยนต์ประเภทถังโดนัทวางอยู่ มีร่องรอยถูกไฟไหม้ทั่วบริเวณเลยค่ะ
คือถังแก๊สมันก็จะมีสองแบบเนาะที่เป็นเหมือนท่อแก๊สที่เหมือนแคปซูลใหญ่ๆหนึ่งอัน กับแบบโดนัทก็คือเป็นกลมๆทรงเดียวกันกับโดนัทเลย
แต่ว่าเป็นถังแก๊สนะคะ ทีนี้มันมีรถคันหนึ่งค่ะที่เจ้าของเนี่ยเขาเอามาซ่อมที่อู่
เอามาซ่อมช่วงล่าง ก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปด้วยเหมือนกันในช่วงท้ายนะคะ เขาบอกว่าทะเบียนรถคันนี้เนี่ยกไก่ขอไข่เก้าห้าสามสาม
มันเป็นแก๊สอะอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ไวไฟอะค่ะ
มันก็มีสิทธิ์ระเบิดได้เดี๋ยวรอสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บ
ให้เรียบร้อยซะก่อนถึงจะรู้ได้ว่าสาเหตุมันอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้าง